นี้เนี่ยเป็นยุคที่เราซึ่งเป็นผู้ถูกกระทำ

ต้องติดป้ายขอร้องโจรกันแล้วบอกว่าพอเถอะ
ขโมยจนไม่เหลืออะไรให้ขโมยแล้ว
นายนิคมพรมจารย์วัยหกสิบเก้าปี
เป็นอดีตผู้อำนวยการส่วนโทรศัพท์ทีโอทีที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ
นำป้ายไวนิวใหญ่แบบนี้นี่แหละมาแขวนเอาไว้ที่บ้านเลย

บ้านหลังนี้โดนพวกท่านใช้ท่านด้วยนะ
พวกท่านโจรกรรมทำลายมาแล้วสามครั้ง
ไม่เหลืออะไรให้ท่านย่ำยีอีกต่อไปแล้ว ขอได้โปรดเมตตาด้วย อืม ถ้าเป็นแต่ก่อนนะบ้านต่างๆอาจจะติดว่าระวังบ้านนี้สุนัขดุ อ่า ต้องติดป้ายแบบ นี้แล้ว อ่า แต่เดี๋ยวนี้ เรา เห็นหลาย ครั้ง หลายหลังแล้วนะคะ ที่ต้องติดขึ้นมาแล้วส่วนใหญ่ก็เนี่ยสามครั้งทุก ครั้งทุกแทบทุกหลังเลย ขอร้องโจรกันเลยครับอืม
นิคมก็พาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปดูร่องรอยการจรกรรมรอบบ้าน
เมื่อสักครู่นี้มีงัดประตูงัดหน้าต่างเหล็กดัดโอ้โหงัดทุกที่

ตัวเองเนี่ยลาออกจากงานที่ทำมา สิบสาม ปีแล้ว อาศัยอยู่ที่บ้านกับภรรยาเพียงสองคน
ส่วนลูกสาวคนเดียวเนี่ยแต่งงานแล้วก็แยกครอบครัวไปแล้วเมื่อสามปีก่อนแยกออกไปแล้วนะคะ

ปีก่อนหน้านี้ภรรยาเสียชีวิตไปนายนิคมก็เลยอยู่บ้านเพียงแค่คนเดียว
เวลาออกไปทำธุระนอกบ้านเนี่ยปกติก็ปิดประตูบ้านเอาไว้เรียบร้อยตามปกตินี่แหละ
แต่กลับมาทีไรเนี่ยนะคะพบว่าคนร้ายเนี่ยเข้ามางัดขโมยทรัพย์สิน
เกิดไปสามครั้งแล้ว ออกไปปิดประตูเรียบร้อยงัดอีก

รวมมูลค่าความเสียหายเนี่ยนับแสนบาทแล้วค่ะ
นายนิคมบอกว่าสองครั้งแรกไม่ได้แจ้งความ
แต่ครั้งที่สามเมื่อวันที่ยี่สิบสามธันวาคมที่ผ่านมา
ไม่ไหวจริงมันหมดแล้วมันไม่เหลืออะไรแล้ว
ก็เลยตัดสินใจแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน
ที่สถานีตำรวจภูทรเมืองอุดรธานี
เพราะว่าอยากให้ช่วยติดตามคนร้ายมาดำเนินคดี

ไม่รู้ว่าตอนนี้ของกระจายไปอยู่ตรงไหนแล้วบ้าง
คือวิธีการติดป้ายแสดงถึงความอัดอั้นตันใจอึดอัดที่สุดแล้ว
เหลืออดแล้วจริงคือแล้วเป็นผู้สูงอายุด้วย
คือนอกจากบอกว่าให้หน่วยงานมาช่วยแก้ไขแล้ว
ก็นี่เลยติด เรียนคุณโจรที่เคารพ
ที่เคารพโปรดเมตตาด้วย
เรื่องนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ท่านเองต้องก็ดูแลโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าให้ฝากตลอดปีคงไม่ไหว